ผมทำงานก่อสร้างเป็นช่างเชื่อมโครงหลังคาบ้าน
เมื่อห้าปีที่แล้วผมขึ้นนั่งร้านสองชั้นลากสายแก๊สขึ้นไปเตรียมตัด
อยู่ดีก็หน้ามืดขึ้นมาหล่นลงมาสลบเลย
หมอบอกว่าผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับแล้วก็ดามเหล็กไว้ที่ด้านหลังครับ
ครึ่งตัวผมตายไปครึ่งตัวครับจากหน้าท้องลงไปข้างล่างเลยครับ
ถ้าตัวเองเดินไม่ได้ เขาก็จะไม่ทิ้งตัวเองนะ
ก็จะดูแลลูกดูแลเขาว่าเขาจะเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
ความหวังของผมคือ ตั้งใจนะครับว่าสักวันหนึ่ง
ผมจะต้องเดินกลับมาเดินได้อีกสักครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวได้

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมมีนัดกับผมป่านุ่มและสาวเป๊กนะครับ
พร้อมกับบรรดาเหล่านักสู้ชีวิตนะครับ
ที่ได้รับการคัดเลือกมาจากทั่วประเทศ
เพื่อที่จะมาคว้าเงินทุนสู้ชีวิตสูงสุด๑ล้านบาทในรายการของเรา
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ฝึกมาแล้วกันค่ะนะคะก็สมัครมานี่ก็ง่ายนะคะ
ร้องได้ให้ล้านภาษาไทยนะคะง่ายพิมพ์เลย
ไม่ว่าท่านที่อยากสมัครมาในรายการของเราหรือว่าท่านที่มีใจบุญนะคะ
อยากช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันในรายการของเรา
ก็สามารถสอบถามไปในช่องทางนั้นเลยนะคะ
ก็มีเหล่านักสู้ชีวิตนะฮะมีทั้งมาสมัครมาเอง
มีทั้งบางท่านเนี่ยเพื่อนบ้านดูรายการของเราอยู่
นักสู้ชีวิตชีวิตลำบากมากไม่มีแม้กระทั่งโทรทัศน์จะดูจะชมรายการ
แอบสมัครมาให้ก็มีหลายท่านน่ารักจริง
อย่างวันนี้ก็มาถึงคิวของนักสู้ชีวิตอีกท่านหนึ่งนะครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เขาจะเป็นอย่างไร

ผมชื่อนายสนอนามสกุลประเสริฐศิลป์อายุ สี่สิบสอง ปี
อยู่เลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลหนองหนาก อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เมื่อก่อนผมทำงานก่อสร้าง เป็นช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมโครงหลังคาบ้านนะครับ
วันหนึ่งเมื่อห้าปีที่แล้ว ประมาณสองโมงเช้า
ผมขึ้นนั่งร้านสองชั้นเทียบเท่าตึกประมาณสองชั้นครับ

อยู่ดีๆก็หน้ามืดขึ้นมา

หล่นลงมาสลบเลยไม่รู้ตัวเลยครับ

ไปนอนโรงพยาบาลที่พระนครศรีอยุธยาแล้วครับ
หมอบอกว่าผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับ

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแผลกดทับกับ
โดนตัดกระดูกสะโพกข้างขวาครับ

ทุกวันนี้ผมอึฉี่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ
เพราะว่า ประสาทเขาไม่สั่งครึ่งตัว

จากหน้าท้องลงไปข้างล่างเลยครับ
ผมทุกวันนี้เจ็บที่ว่ากระเพาะฉี่ข้างในนี่ครับ
เนี่ยเนี่ยนิ้วผมผมกดจับอยู่ยังเจ็บอยู่เลยครับ

สายสี่ที่เขาลอยสวนเข้าไปครับ

หลังก็แป๊บแป๊บเหล็กที่เขาดามไว้
พอแป๊บปุ๊บมันจี๊ดขึ้นไปทางที่สมองนะครับ
ใจจริงผมอยากจะเอาเหล็กที่หมอดามออกอะ
กลัวว่าเหล็กที่มันค้างไว้เนี่ยที่สันหลังผมเนี่ย
มันจะทับเส้นประสาทผมครับทรมานมาห้าปีแล้วครับ

ช่วงแรกที่ผม รักษาตัวแล้วใช่ไหม

ฉันชื่อน้อยจะเป็นแฟนของสนอไม่เคยคิดที่เขาจะมาเป็นภาระให้เราจ้ะ
ก็คือรักอะจ้ะรักก็จะเลี้ยงดูเขาจนฝ่าเขาตายไปจากเราอะ
ทุกวันนี้ทำอยู่ที่โรงเรียนจะวันละสองร้อยก็จ่ายค่าโรงเรียนลูกสองคน
คนโตมสี่เนี่ยห้าสิบบาทคนเล็ก สี่สิบ แล้วคนป่วยอะ
ขนมมาขายก็ห้าสิบบาท เหลือเหลือหกสิบบาทก็เอาไว้สะสม เวลาลูกขออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ตัวฉันเองก็ไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ เพราะ มันไม่มีตังค์อะค่ะ
ขอบคุณมากครับ สำหรับ แฟนผมครับ
อยู่ที่เขาไม่ทอดทิ้งผมที่ผมเกิดอุบัติเหตุมา

พ่อก็ทุกวันนี้ก็อาบน้ำต้องให้ผมช่วย
เวลาจะกินอะไรผมก็เอาลงมาให้ครับบางทีก็อุ้มขึ้นบ้านครับ

ตื้นตันใจครับที่ว่าลูกทั้งสองคน
คอยแบกคอยทิ้งทิ้งสายฉี่คอยดูแล
ขนมขนมเนยลูกก็เอามาให้กินน้ำท่าก็เอามาให้กินครับ
ผ่านมาห้าปีแล้ว ผมก็ยังมีความหวัง
หวังว่าอยากกลับมาเดินได้อีกสักครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ผมก็หัดยืนอยู่ทุกวันครับ
กายภาพอยู่ทุกวันแต่ยืนได้ไม่นานครับ
หัวเผาผมอ่อนครับ มันงอเดาะเดาะเดาะอ่อนก่อน
อยากมีเงินรักษาอยากได้เงินรักษาครับ
อยากได้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้
แฟนจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
แล้วก็จะได้ดูแลลูกได้บ้างครับ
พ่อจะบอกน้อย กับลูกทั้งสองคนนะว่า
พอจะต้องสู้ๆพอจะต้องกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อครอบครัวของเราจะให้ดีขึ้นดีกว่าเก่า
คือภาพชีวิตนะคะของคุณสนอกค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากให้สังเกตแบบนี้ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยนะคะอยู่ได้เพราะความหวังค่ะ

อุบัติเหตุพากไปแต่ขาที่เดินไม่ได้เท่านั้น
แต่ไม่สามารถพรากความหวังของเขาไปได้เลย
ใช่นะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาช่วยกันสารความฝันของเขาให้เป็นจริงขึ้นมาให้ได้นะครับ
มาพบกับเขาเลยนะครับคุณสนอชายพิการผู้มีความหวังเป็นพลังของชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีครับคุณสนอ ขอบคุณคุณอบังนะครับ
ขอบคุณนะคะขอต้อนรับพี่สนอนะคะเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราค่ะ
ครับผมวันนี้คุณสนอมากับ มากับแฟนและลูกครับ อ่าก็คือคุณน้อยแล้วก็ลูกชายอีกสองคนนะครับทางด้านล่าง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คือตั้งแต่เราเริ่มเปิดให้ชมภาพชีวิตสังเกตเห็นคุณน้อย ร้องไห้ตลอดเลย
ดูภาพชีวิตของสามีแล้วร้องไห้ไม่ว่าจะผ่านไปนานขนาดไหนทำใจได้ยังเอาถามจริงในฐานะคนเป็นเมีย
มันทำใจไม่ได้ บอกว่าเห็นเขามาเป็นอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องสู้ไง
เห็นนะคะพลังแห่งความหวังของพี่น้อย ริบหรี่มากกว่าของพี่สน
เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวได้
เริ่มตั้งแต่วันที่เราหน้ามืดแล้วตกลงมา
มันดีขึ้นขนาดไหนแล้วอาการของเรา
ดามเหล็กที่ด้านสันหลังนี่ครับสองข้าง หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับ ค่ะ
วันที่พี่ฟื้นขึ้นมาแล้ว เราไม่สามารถบังคับขาตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะ
วันแรกเลยครับ ตอนนั้นใจพี่เป็นยังไง กลัวครับ
กลัวว่าที่ว่าจะไม่กลับมามาเดินไม่ได้อีกแล้วครับ ทำยังไง
ถึงจะได้กลับมาเดินได้รักษายังไงหนอถึงจะได้กลับมาเดินได้
แต่ก็ยังมีความหวังครับ ครับ
พี่น้อยหลังจากสามีตกมาผ่าหมอทำอะไรให้เสร็จสับ
สามีฟื้นปุ๊บณตอนนั้น พี่เห็นสามีอยู่บนเตียง
ตอนนั้นรู้สึกยังไง ก็อึ้งเหมือนกันนะพูดอะไรไม่ออกอะ
ตอนที่หนูไปที่แรกเขาผ่าสมองออกมาพันเต็มหัวเลยจ้ะ
แล้วหมอเขาก็เรียกหนูว่าไปคุยว่ากระดูกประทับเส้นประสาทนะ
อาจจะผ่าหลังต้องดามเหล็กค่ะเขาบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้
พี่น้อยค่ะวันที่หมอบอกว่าสามีจะเดินไม่ได้
เขาบอกใครเป็นคนแรกใครรู้ระหว่างสามีพี่กับพี่
หนูค่ะ แล้วพี่น้อยไปบอกสามีว่าไง
ยังไม่บอกค่ะเพราะว่าหนูก็กลัวเขาทำใจไม่ได้
พี่น้อยใช้เวลานานขนาดไหนถึงถึงถึงกล้าบอกสามี สักประมาณอาทิตย์กว่าๆจ้ะ
ประโยคแรกที่บอกสามีว่าเขาจะเดินไม่ได้ด้วยถ้อยคำว่าอะไรคะ
ว่าถ้าตัวเองเดินไม่ได้ เขาก็จะไม่ทิ้งตัวเองนะ
ก็จะดูแลลูกดูแลเขามายันว่าเขาจะเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
เขาก็ถามว่าทำไมอะก็บอกว่ามันก็เลยพูดไปเลยว่า
หมอเขาบอกมาว่ากระดูกไปทับเส้นประสาทเนี่ยผ่าหลังแล้วอาจจะเดินไม่ได้เลยตลอดชีวิต
เขาก็ร้องไห้อะค่ะ เขาก็ร้องไห้ว่าตัวเขาเดินไม่ได้
สนอทำไมถึงมีความเชื่อ
ว่าตัวเองจะเดินได้อีกครั้งหนึ่ง อืม ความคิดของผมครับ
เฮ้ยนี่นะถึงตัวเราจะเป็นพิการนะ อืม
แต่เราก็ต้องสู้เราต้องเดินให้ได้ ถึงจะได้เล็กน้อยอย่างเงี้ย
ก็เลยเอาแกล้งเอาขาหย่อนตรงข้างเตียงนะครับ แล้วก็มือยกขาขึ้นไปขาขึ้นมา
ตายไปครึ่งตัวแต่กำลังใจเราก็ยืนขึ้นได้ พอลงจากเตียงปุ๊บยืนเลย
ขามันก็แข็งข้างนี้มันจะยัน ข้างยันอีกข้างหนึ่งก็ จ้ะ

เดียวยืนยืนยืนข้างเดียวข้างซ้ายที่ว่าถนัดที่สุด

ครับ ใครเป็นคน

ยังไงต้องยืนให้ได้ต้องยืนให้ได้
คุณสนอคะเราเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
พอมาถึงช่วงหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้

ขั้นแรกคืออันดับหนึ่งคือจิตใจของเราก่อนครับ

อย่าไปท้อแท้มันสู้ทุกอย่าง
ไม่อยากให้เป็นภาระแฟนมาก
ทีนี้พี่เดินไม่ได้แล้วโน่นล่ะไปตกอยู่ที่เขาแฟนทำอะไรให้เราบ้าง
แฟนตอนเช้ามาปุ๊บ
ก็ จ่ายตังค์ไว้ไว้กินซื้อขนมกินทีสี่สิบบาทยี่สิบ
จ่ายตังค์ให้พี่ แล้วแฟนไปไหน? ครับ
แฟนไปทำกับข้าวครับที่โรงเรียน

พอเย็นมาปุ๊บก็มาทำแผลกดทับก็

จะให้เขามาเสียใจอะไรอย่างนี้ขอให้กำลังใจเขาตลอด
มันจะไม่มีนะ จะเลี้ยงไปอยู่อย่างนี้
มันเศร้านะคะ
เศร้านะเศร้าค่ะแต่ความเศร้าหนูจะเก็บไว้ในใจจ้ะ
ไม่ให้ลูกให้แฟนเห็นนะจ๊ะว่าเราเศร้านะว่าเราเหนื่อยนะอะไรนะ
เราจะเก็บไว้ในใจตลอดแต่หน้าเราจะยิ้ม
รักเขาเหมือนวันแรกที่เจอกันไหมคะ

ความรักของเราเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมหลังจากที่สามีประสบเหตุแบบนี้แล้ว
ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่คิดนอกรู่นอกทางค่ะ
หากินอย่างเดียวค่ะ ไม่ให้ลูกมองตาเขา
หนูจะต้องมีให้เขากินจนได้ไม่ว่าจะมากจะน้อยค่ะ
ต้องถามลูกชายลูกชายชื่ออะไรคะพี่น้อย

เห็นพ่อเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึกไม่พอใจไม่สบายใจครับที่เห็นพ่อเดินไม่ได้
กะว่าถ้าจะเรียนจบหางานทำและหาตังค์มาให้พ่อแม่ครับ
เลี้ยงดูครอบครัวเป็นเสาหลักให้ครอบครัวครับ

ก็ไม่นะครับก็พ่อคือแบบคอยให้กำลังใจเราตลอดครับ
เวลาเช้ามาบอกนิกตื่นอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนลูก

อย่าหนีเที่ยวอย่าออกเที่ยวตอนคืนนะ
เวลาไปอยู่บ้านยายอย่างนี้เขาบอกรถอย่าขี่มากเนอะเดี๋ยวมันอันตราย

คุณพ่อมาอยู่ตรงนี้ นิกอยากบอกอะไรคุณพ่อบ้างครับ
บอกว่าผมรักพ่อนะครับอยากให้พ่อกลับมาเดินได้
อยากให้พ่อกลับมาเป็นเสาหลักของครอบครัวเหมือนเดิมครับ
ก่อนที่เราจะทำการแข่งขันกันนะครับ
คุณสนออยากบอกอะไรกับครอบครัวครับ
วันนี้จะสู้ จะมาร้องเพลง
จะทำให้แฟนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบาก

แล้วก็จะสู้แม้กระทั่งยังเดินไม่ได้
แต่ผมก็ยังสู้สู้ไม่ยอมถอยครับ
จะต้องกลับมายืนให้ได้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
รายการของเรานะครับมีเงินทุนสู้ชีวิต
ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ผมจะถามคุณสนอนะครับว่า
คุณสนอมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
คุณสนอต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
ล้านบาทไม่ยากพี่สนอง่ายร้องครบสิบเพลงรับ

เงินล้านไปทำอะไร หนึ่งคือ
ไปรักษาตัวก่อนเลยครับขั้นแรก
แล้วก็มาเลี้ยงครอบครัว

หนี้สินบ้างไหม ก็มีครับ ประมาณสามสี่หมื่นครับ เยอะไหมครับ สามสี่หมื่น
ถามพี่สนอหน่อยว่าพร้อมที่จะคว้าเงินล้านไปกับเราหรือยัง

พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันหรือยัง
พร้อมครับพร้อมที่จะสู้ครับ
เป๊กเนี่ยเป็นโรคติดน้ำตาลอย่างแรงเลย
อยากจะได้ความหวานสักนิดนึง
พี่น้อย เชิญบนเวทีสักนิดนึงได้ไหมคะ

มาใกล้แล้วก็หอมสามีโชว์ให้ดูสักทีนึงได้ไหมเนี่ย

ได้น้ำตาลไปแล้วนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับ
ที่เพลงแรกเพลงที่หนึ่งนะครับ

นั่นคืออินโทรเพลงเปิดประเดิมของพี่สนอ รู้จักเพลงนี้ไหมเนี่ย

เพลงนี้เป็นเพลงแรกด้วยนะฮะเพลงแรกนี่ก็ยังไม่มีเงินสะสม เพราะฉะนั้นจะหยุดไม่ได้มีโอกาสก็คือใช้ตัวช่วย
เอาจริงฟังอินโทรแล้วไม่รู้เลยใช่ไหมว่านี่คือเพลงอะไร

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเกมจะต้องเริ่มด้วยตัวช่วยแล้ว
ครับผมนะครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้แข่งขันที่จะใช้ตัวช่วยได้นะครับ

ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเหมือนกันนะครับ
แผ่นไหนครับคุณสนอ

แอบเห็นคุณน้อยชูสองนิ้ว

คุณสนอรับเลยหนึ่งหมื่นบาทไม่ต้องร้องเลยนะครับ

ตัวช่วยของคุณสนอก็คือ
พี่สนอค่ะเพลงเก่งที่พี่ให้ไว้กับทางรายการเพลงอะไร

ณตอนนี้พี่เปิดแผ่นป้ายได้แล้วคือร้องเพลงเก่ง
เพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกและร้องให้ครบทุกคำ
จึงจะผ่านเพลงแรกนี้ไปได้

ตอนนี้พร้อมที่จะสู้หรือยัง

รวบรวมพลังกายพลังใจทั้งหมดนะครับ
ที่มีอยู่ในชีวิตของคุณสนอตอนนี้
เอามาใช้ตรงนี้ที่เดียวพอ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

แม้นหากเธอได้อ่านจดหมาย
จบลงแล้วทำลาย
เผาจดหมายก็ตามใจเธอ
อย่าเก็บเอาไว้
ให้แฟนน้องมาอ่านเจอ
ภาพถ่ายลายเซ็นอย่าเพลอ
ให้เขาเจอจะหวาดระแว
ฉัน ไม่มีหรอกคำอวยพร
ไม่มีแม้คำวอน
โชมบางอ่อนให้มันกินแน่
อย่าได้กังวล
คนจนที่กินข้าว

ไปเถิดไปกินของแพง

ให้มันสา ใจ
ภาพถ่าย
จดหมายของเธอที่มี
ขอส่งคืนคนดี
รับรองไม่มีอะไรเสียหาย
รังภาพเลอะเลือน

ฉันจูบน้ำตาจะไหล
โปรดอภัยเถิดนะขวัญตา
นี่และเป็นฉบับสุดท้าย
จะไม่ขอวุ่นวาย
ตามสบายเธอนงพังอา
ไม่มีอะไร
มอบให้ในวันวิวา
ขอให้โชคดีเถิดหน้า
ขออำลา เธอด้วยเสียง เพลง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต